นี่ไปทุบกระจกรถภายในวัดเลย

ตำรวจภูทรแสนศุกร์ตรวจสอบภายในวัดเก่าโบราณ
ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชมบุรีนะครับ
พบรถยนต์หมายเลขทะเบียนยหญิงฮนกฮูกหกศูนย์หกศูนย์ กรุงเทพมหานคร

โดยคนร้ายได้เอากระเป๋าที่มีเอกสารสำคัญอยู่ข้างในไป

ว่าขอเอกสารคืนหน่อยได้ไหม

เพราะวัดเปรียบเสมือนสถานที่ที่ทุกคน

และอยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุกับคนอื่น

ในซอยซีไซส์ตำบลแสนศุกร์ภายในห้องพัก
ก็พบข้าวของถูกรื้อกระจัดกระจาย

บริเวณลูกบิดประตูจนพังเสียหายครับ
นางสาวจิรดาเรียมศรีอายุ ยี่สิบห้า ปี

ก็เปิดเผยครับว่าช่วงเช้าตัวเองไปเรียน

ลูกบิดไม่ได้ล็อก
นะครับก็เมื่อสำรวจในห้อง

หายไปพร้อมกับเงินสด

มักจะเกิดเหตุคนร้ายเข้ามางัดเป็นประจำ
เนื่องจากมีนักศึกษาอาศัยอยู่จำนวนมาก

เข้ามาก่อเหตุนะฮะก็ฝากเจ้าหน้าที่

อยู่บริเวณของมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ
สงสารน้องเขานะน้องเขาอุตส่าห์เก็บตังค์ไว้

ใช่ฮะเลยไม่มีตังค์เสียค่าเทอมนะครับ